ไปดูเรื่องของสีสันการชุมนุมกันบ้าง
ในทุกการชุมนุมไม่ว่าจะชุมนุมที่ไหนคนเยอะแค่ไหน
แต่จะมีรถขายลูกชิ้นทอดอยู่กลางกลุ่มผู้ชุมนุมเสมอ
และทุกที่และบางครั้งไปจองที่ก่อนผู้ชุมนุมอีก
นี่แหละฮะก็เลยมีคำถามว่าเอ๊ะทำไมล่ะพ่อค้าแม่ค้าขายลูกชิ้นทอด
ถึงรู้จุดรู้พิกัดของการชุมนุมก่อน
นี่ถึงขั้นเปรียบเทียบว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเป็นหน่วยข่าวเคลื่อนที่เร็วหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าไปถึงก่อนทุกทีเลยนะฮะ
ขณะที่ คนที่อยู่จะไปชุมนุมแล้วเขาก็ ติดตามข่าวสารกันในโลกโซเชียล

ในขณะที่บาง คนยังงง อยู่เลยว่าไป ที่ไหนเมื่อไรอย่างไร ว่าจะ ไปที่ไหนเออ
แต่นี่ค่ะพ่อค้าแม่ค้าขายลูกชิ้นขายอะไรอีกอะ
ไข่นกกระทานะเข้าไปปักหมุดรอ
ขายอาหารขายน้ำขายชาขายกาแฟขายได้ทุกอย่างเลยฮะ

จนถูกตั้งฉายาว่าเป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็ว
ไปถึงที่ชุมนุมปักหลักก่อนใครนะฮะ
นี่เมนูยอดฮิตนี่นะครับโอ้โหหมาล่าต่างนะฮะ
แล้วก็ข้าวเหนียวไก่ทอดอันนี้โอ้ยชอบเลย

หมึกย่าง ขนมเบื้อง น้ำดื่ม ชากาแฟ ขนมต่างๆ เบื้อง

พี่พี่รู้กันได้ยังไงเนี่ย

พี่ถึงได้มาเร็วกว่าพวกผมเร็วกว่าพวกหนูเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ไม่ต้องเตรียมของกันเหรอพี่

ค้าแม่ค้าบอกว่าก็ติดตามจากเพจของกลุ่มผู้ชุมนุมนั่นแหละ

พอน้องประกาศผ่านเพจว่าจะไปรวมตัวกันที่ไหน

บึงมาจากย่านที่เคยขายเป็นประจำนะครับ
แล้วก็ขายกับกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่แล้ว

ก็จะรู้ข่าวสารเรื่องของการชุมนุมตลอด
ดังนั้นพอจะไปที่ไหนอีก
ก็เคลื่อนที่เร็วไปก่อนผู้ชุมนุมได้นะครับ
แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าขายดี

อย่างเจ้าของเพจทุกมื้อของปิงปิง
ถึงขั้นไปรีวิวเมนูเด็ด

ใช่ใส่กะเพราเข้าไปบางคนก็บอกพี่
ขอไข่เจียวไข่ดาวโปะหน้าหน่อยนะครับ
หมูปิ้งหมูปิ้งก็เป็นยอดฮิตเหมือนกัน

เครื่องในปิ้งโอ้ตับปิ้งอะไรอย่างนี้นะฮะก็
คนมาต่อแถวยาวมาซื้อเลย
และนี่ฮะผัดไทยผัดหมี่แน่นอน
ขายดิบขายดีเลยนะฮะ
ไก่ทอดหาดใหญ่ทอดร้อนๆกินกับข้าวเหนียวก็เป็นอีกหนึ่งเมนูฮิตเลยนะฮะเนี่ย
ทอดแทบไม่ทันเลยเขาบอกแบบนี้
ของขาวไปแล้วของหวานก็มีครับ
ของหวานก็จะมีไอศกรีมข้าวโพดคลุก
หรือว่าจะเป็นผลไม้แบบเย็นชื่นใจ
ผู้ชุมนุมเขาชื่นใจกันสักนิดหนึ่งนะฮะ
ก็ขายดิบขายดีเหมือนกัน
ก็นี่แหละครับก็ถือว่าเขาเรียกว่าเป็นคลังนะ
เป็นเสบียง คือนักข่าวของเรามีโอกาสไปพูดคุยกับพ่อค้าขายลูกชิ้นนะคะ
เขาบอกว่าช่วงที่ก่อนโควิดแล้วก็ช่วงโควิดเนี่ย
ขายไม่ดีเลยรายรับไม่พอกับรายจ่าย
พอมีการชุมนุมปุ๊บเอาล่ะพอมีรายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัวนะคะ
เขาบอกว่าเมื่อวานมีคนมาเหมาลูกชิ้นนะ

เหมาลูกชิ้นให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมพลุบเดียวหมดทั้งคันเลยนะฮะ
แต่ผู้ชุมนุมเขาก็ได้อิ่มท้องด้วยนะ
มีพ่อค้าแม่ค้าแบบนี้ก็อุ่นใจว่ามีอาหารรับประทาน
ว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมเองเขาก็มีการจัดอาหารจัดน้ำ